หนทางหนึ่งครับที่จะหยุดโลกร้อนได้ก็คือ

สร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
เพราะว่ามีแสงแดดเกือบตลอดทั้งปี
อย่างที่จอแดนครับที่เรากำลังจะไปดูกันต่อไปนี้
พลังงานแสงอาทิตย์ทำให้สามารถสูบน้ำขึ้นมาได้เป็นจำนวนมาก
เปลี่ยนพื้นที่ทะเลสายให้กลายเป็นสนามกอล์ฟ
และที่อยู่อาศัยที่หรูหราครับ
ไม่น่าเชื่อว่าสนามย่าสีเขียวสดนี้
จะตั้งอยู่กลางทะเลทรายในเมืองอากาบาของจอแดน
หลายคนอาจมองว่านี่คือปฏิหาร
แต่โอเอซิสในทะเลทรายแห่งนี้คือสนามกอล์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อไม่นานมานี้
ย่าเขียวชะอุ่มทั้งหมดนี้ได้รับการหล่อเลี้ยงให้ความชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน
นับเป็นหนึ่งในความสำเร็จของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งใหม่
ที่เพิ่งเปิดทำการเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
นายมาซรีกล่าวว่าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้มีทะเลผุดขึ้นกลางทะเลทรายแห่งนี้
ที่นี่มีน้ำสำรองที่ปั๊มด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานสะอาดล้วน
ที่ทำให้เขาเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จของโครงการ
แพงพลังงานแสงอาทิตย์ที่ต่อกันความยาวถึง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร
มันตั้งอยู่กลางทะเลทรายระหว่างอิสราเอลกับจอแดน
นับเป็นสถานีพลังงานแสงอาทิตย์ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้
โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้มีกำลังการผลิตไฟสูงสุด สามจุดสอง เมกะวัตต์
และในอนาคตนี้กำลังจะเปิดแห่งที่สองที่จะมีกำลังการผลิตสูงถึง ห้าจุดแปดเก้า เมกะวัตต์
อันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาเมืองท่าอากาบา
ที่ติดกับอิสราเอลและซาอุดีอาราเบีย
รีอิมซาบากีผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของบริษัทไอล่าเอเนอร์จี้
กล่าวว่าสำหรับจอแดนแล้วแหล่งพลังงานสะอาดที่สำคัญ

ว่าโครงการนี้จะเห็นผลอย่างเต็มที่ก็ในราวปีหน้า
และอาจจะสามารถนำไปทดแทนพลังงานอื่น ๆ ได้ในอนาคตอันใกล้ Jordan is in a position of I needed it yesterday.
ด้านผู้จัดการโครงการของบริษัทไอร่าเอเนอร์จี้กล่าวว่า
นี่ไม่ใช่ทางเลือกสำหรับจอแดน
แต่เป็นสิ่งที่ทำแล้วเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง
หากไปดูที่สนามกอล์ฟซึ่งออกแบบโดยเกรกนอร์แมนโปรชื่อดังชาวอเมริกัน
ก็จะเห็นว่าเป็นจุดที่สามารถดึงดูดการท่องเที่ยวให้กับจอแดนได้อย่างมาก
เนื่องจากการมีโอกาสได้ไปตีกอล์ฟในสนามย่าสีเขียวขจี
ท่ามกลางบรรยากาศทะเลทรายแบบนี้
คงเป็นเรื่องที่หลายคนปรารถนาจะมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิต